ก่อนหน้านี้คงจะเป็นงานที่ยากลำบากมาก
ในการที่จะไปตรวจดูพืชที่เพาะปลูกว่ามีสุขภาพดีเพียงใด
แต่ว่าตอนนี้ครับด้วยเทคโนโลยีของโดรน
ทำให้มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ
โรนที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้จะมีเซ็นเซอร์ที่จะจับการสะท้อนแสงของใบพืช
ซึ่งก็จะนำมาวิเคราะห์ได้ว่ามันมีสภาพอย่างไร
จากนั้นเกษตรกรผู้ปลูกก็จะสามารถตัดสินใจได้
ว่าควรจะใส่ปุ๋ยในปริมาณเท่าไหร่

และผลที่จะตามมาจากการใช้ปุ๋ยมากเกินไปครับ

ที่ทำให้มองเห็นภาพรวมของพื้นที่เพาะปลูกภายในฟาร์มทั้งหมด
ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เกษตรกรได้เห็นมุมมองที่แตกต่างของฟาร์ม
และดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในพื้นที่เพาะปลูกที่เขาดูแล
โรนตัวนี้ยังมีประโยชน์มากกว่านั้น
โดยเกษตรกรที่ฝรั่งเศสใช้โดรนทางการเกษตรนี้
เพื่อประเมินความสมบูรณ์แข็งแรงของพืชผล
รวมทั้งสามารถวิเคราะห์ปริมาณการใส่ปุ๋ยในแต่ละพื้นที่

และยังช่วยประหยัดงบลงไปได้อีกมาก
โรแมงฟาโรเจ้าของพื้นที่เพาะปลูกรายนี้
เป็นคนคิดประดิษฐ์โรนตัวนี้ขึ้นมา
เนื่องจากเขาเป็นลูกของเกษตรกร
และรู้ดีว่าเกษตรกรต้องการอะไรมากที่สุด ประกอบกับความหลงใหลในเทคโนโลยีทำให้เขาลงทุนในบริษัทแอริโรและผลิตโดรนเพื่อการเกษตรนี้ขึ้นมา ฟาโรบอกว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในโดรน
คล้ายกับที่ใช้กับสมาร์ทโฟน

โดรนบินไปในทิศทางที่ต้องการได้โดยอัตโนมัติ
รวมทั้งระบบวัดคุณภาพอีกหลายอย่าง

ใช้สำหรับ วิเคราะห์ ใบไม้ ของ พืชชนิด ต่างๆ Et lui, il a euh, déterminé
ด้วยการวิเคราะห์จากแสงสีที่สะท้อนใบออกมา
ชองบัปติสบรุชมองเกษตรกร
หมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้

สิ่งแรกที่น่าสนใจของโดรนตัวนี้ก็คือ
การช่วยให้เกษตรกรรู้ว่า
ผลทางการเกษตรที่ปลูกในพื้นที่
ต้องใช้ปุ๋ยปริมาณเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม
อย่างที่สองก็คือเมื่อเกษตรกรมีการใส่ปุ๋ยที่เหมาะกับพืชแล้ว
ก็จะทำให้ก๊าซไนโตรเจนส่วนเกิน
หลังการเก็บเกี่ยวมีปริมาณที่ลดน้อยลง
ซึ่งจะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ฟาโรบอกว่าเซ็นเซอร์มีส่วนสำคัญมากในการวิเคราะห์ของแอรีโน
ที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนของปริมาณปุ๋ยที่พืชต้องการ
และพื้นที่ไหนต้องการปุ๋ยในปริมาณเท่าไหร่
อย่างที่เห็นอยู่นี้ผลการวิเคราะห์ชี้ว่า
แต่ละจุดต้องการปุ๋ยในปริมาณที่แตกต่างกัน
ตั้งแต่ ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมไปจนถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม

เกษตรกรก็จะใส่ปุ๋ยในปริมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเท่ากันทั้งไร่
สำหรับความกว้างของปีกโดรนอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร
ขณะที่น้ำหนักของโดรนเพื่อการเกษตรอยู่ที่เพียง เจ็ดร้อย กรัม
โดยสามารถขึ้นบินใช้งานได้ราว สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง
และสามารถทำการวิเคราะห์พื้นที่ได้ประมาณ สิบแปด ไร่ต่อหนึ่งนาที
รวมตลอดทั้งวันจะสามารถวิเคราะห์พื้นที่ทางการเกษตรได้ราว สองพันสามร้อยสี่สิบสาม ไร่
มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ขณะที่จำนวนพนักงานก็เพิ่มจากเดิมที่มีเพียง สี่ คน กลายมาเป็น ยี่สิบสี่ คน
ส่วนรายได้ก็เพิ่มขึ้นจากหนึ่งล้านสองแสนบาทไปเป็น สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
สำหรับราคาของโดรนเพื่อการเกษตรอยู่ที่ประมาณตัวละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
แต่เกษตรกรอย่างบรูซมองซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้าที่ใช้บริการมาตั้งแต่แรกบอกว่า
แม้ว่าราคาของผลิตภัณฑ์จะค่อนข้างสูง แต่ก็นับว่าคุ้มค่ากับผลที่ได้รับ
โดยเขาสามารถประหยัดเงินไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง สี่พัน บาท ต่อพื้นที่ประมาณ หก ไร่เลยทีเดียว
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน